เราตามกันต่อนะฮะตามกันต่อสำหรับเคสนี้
เพราะอะไรคุณคือกลางวันเนี่ยยังมีนักท่องเที่ยวคนนี้
ชาวเยอรมันนะมาปูผ้านอนอาบแดดอยู่ตรงชายหาด
แต่ปรากฏว่ากลางคืนพบค่ำหายไป
หายไปได้ยังไง แต่ทิ้งสัมภาระอยู่นะ
ค่ะ รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาก็ยังจอดอยู่ที่เดิม
เจ้าหน้าที่คาดคิดว่าเอ๊ะหรือจะจมทะเลหรือเปล่า

คุณเมื่อคืนเขาก็หากันอยู่ถึงเกือบเที่ยงคืนเหมือนกัน

แล้วก็ต้องมาหากันใหม่ในเช้านี้
กู้ภัยสว่างกระตันยูจุดแหลมสิงห์นะครับ
ก็รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่กว่า ยี่สิบ คนกระจายกำลังเดินเท้า
ออกตามหานักท่องเที่ยวชายชาวเยอรมันอายุประมาณ สามสิบ ปี

ว่ายังมานอนอาบแดดที่ชายหาดแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีอยู่เลยนะครับ

แล้วพอพบค่ำหายตัวไป
ทิ้งรถจักรยานยนต์และสัมภาระเอาไว้นะครับ
เจ้าของร้านอาหารนะฮะซึ่งนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวมาใช้บริการ
แล้วก็มาจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่ข้างร้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนที่นักท่องเที่ยวชายชาวเยอรมันคนนี้
จะหายตัวได้มาทานอาหารที่ร้าน
พร้อมกับจอดรถจักรยานยนต์ฝากไว้ที่ร้านนะครับ
ก่อนจะไปนอนอาบแดดอยู่ริมชายหาดนะฮะ
อาบแดดแล้วก็มีแว่นดำน้ำด้วยนะ
ทางเจ้าของร้านเขาสังเกตสังกาเห็นนะฮะ
แล้วก็มีซองกันน้ำใส่โทรศัพท์มือถือแบบห้อยคอนะครับ

กระทั่งเวลาสามทุ่มซึ่งเวลาใกล้ปิดร้าน
นักท่องเที่ยวคนนี้หายตัวไป

จักรยาน อ๋อจักรยานใช่ไหมตกลงเป็นจักรยานนะ
นะครับจักรยานที่จอดไว้ก็ไม่มาเอา
นะฮะสัมภาระต่างก็ยังอยู่แถวนี้อยู่เลย
คุณดูสิเนี่ยโอ้เห็นไหมคะ
ทีนี้พอไม่เอาเขาก็เลยต้องมาเอาจักรยานไปที่โรงพักนะ
ไปเก็บไว้ที่โรงพักก่อน ใช่ฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ชาวบ้านปูพรมค้นหาตลอดแนวชายฝั่งซึ่งมีระยะทางยาวกว่าสองกิโลเมตร
แต่ยังไร้วี่แววของนักท่องเที่ยวชายชาวเยอรมันคนนี้
กระทั่งประมาณห้าทุ่มนะฮะเจ้าหน้าที่ยุติการค้นหาชั่วคราวก่อนฮะ
ฟังเสียงเจ้าของร้านที่แจ้งเบาะแสหน่อยนะครับ
บ่ายโมง บ่ายโมง อ่าขี่จักรยานมามาจอดที่ร้าน แล้วก็มาสั่งโค้กกินแก้วนึง
แล้วก็ขอฝากจักรยานไว้ แล้วก็เดินลงไปชายหาด สามทุ่มกว่าแล้ว
ก็เลยเดินลงไปดูว่าตัวเขายังอยู่ไหม
ซึ่งตรงไปแล้วก็ไม่เจอตัวเจอเห็นแต่ว่าที่นอนอยู่

เห็นของใช้เขาวางยังอยู่ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยครับผม
ยกเว้นยกเว้นตัวเขากับ แว่นดำน้ำ
มันน่าสงสัยถ้าคนอาบแดดนะอาบถึงช่วงบ่ายแก่ก็น่าจะเลิกแล้วนะคุณนะ
แล้วก็ต้องเก็บสัมภาระไปนะครับ
ตอนนี้ตำรวจสพแหลมสิงห์นำทั้งหลักฐานต่างจักรยาน
แล้วก็สัมภาระกระเป๋าของนักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้

จากการตรวจสอบพบสำเนาถ่ายเอกสารระบุเจ้าของกระเป๋า

เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่านักท่องเที่ยวคนดังกล่าวเนี่ย

แล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับเขาหรือเปล่านะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ตำรวจเชิญชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะเป็นผู้หญิง
มาให้ข้อมูลเนื่องจากอ้างว่าเห็นนักท่องเที่ยวคนนี้

ก่อนจะมองแล้วก็ชี้มือไปทางเกาะจุรา
ซึ่งคาดว่านักท่องเที่ยวคนนี้อาจจะว่ายน้ำไปยังเกาะจุฬา
คาดว่านักท่องเที่ยวว่ายน้ำลงไป
แล้วข้ามไปยังเกาะจุฬาแล้วอาจจะหายหรือเปล่า
กระแสน้ำตรงนั้นมันคือไหลออก
เหมือนกับพัดไปซัดไป

ตรงนั้นคนถ้าว่ายน้ำไม่แข็งอาจจะไม่ได้ไหว้ไปตรงนั้นนะฮะ
ตำรวจจึงประสานขอกำลังกู้ภัยสว่างกระตันยู

กำลังออกค้นหาสองส่วนเลยข้ามเกาะไปนะฮะ

เกาะจุลาตามคำให้การของพยาน

ส่วนเกาะหนูนะฮะบริเวณโดยรอบมีการวางอวนดักปลาของชาวประมง
นักท่องเที่ยวน่าจะไม่สามารถไหว้ผ่านมาจุดนี้ได้
ตอนนี้ทีมกู้ภัยกำลังใช้เรือสำรวจพื้นที่โดยรอบ
เพื่อทำการค้นหานักท่องเที่ยวคนดังกล่าวอย่างต่อเนื่องคุณ

ใกล้ชายหาดนะมันก็ไกลเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ก็เร่งค้นหากันยกใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ ขอให้หาเจอตัวเร็วๆนะคะ